มีทันตแพทย์หญิงจากโรงพยาบาลบ้านโป่งที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงห่วงใยผู้สูงอายุจนทำให้เกิดโครงการรากฟันเทียม
ให้กับผู้สูงอายุพระราชทานขึ้นมานะคะ
ตั้งใจไว้ว่าจะสารงานนี้ต่อไปถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ทันตแพทย์หญิงจริยาโลสวัสดิ์กุล ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษ
โรงพยาบาลบ้านโป่งที่จังหวัดราชบุรีบอกว่า
โครงการรากฟันเทียมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่จะทำให้ผู้สูงอายุกลับมามีความสุขอีกครั้ง
ปกติการทำรากฟันเทียมแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาท
แต่ด้วยพระราชประสงค์ของในหลวงราชการที่เก้า
ที่ต้องการให้ผู้สูงอายุได้อยู่ดีกินดี
กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

จึงคิดค้นรากฟันเทียมฝีมือคนไทย
ผลิตจากวัสดุไทเทเนียมน้ำหนักเบาและมีความทนทาน
ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทำรากฟันเทียม
ได้รับพระราชทานนามว่าข้าวอร่อย
โดยมีการฝังรากฟันเทียมฟรีไปแล้วกว่า แปดพันสี่ร้อย คน
จากโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดร้อยแห่งทั่วประเทศ
สำหรับจังหวัดราชบุรีมีผู้สูงอายุเข้ารับการฝังรากฟันเทียม

หลังจากที่ทันตแพทย์หญิงจริยา
มีโอกาสเข้าถวายงานในโครงการดังกล่าว
ทำให้ทราบว่าพระองค์ทรงห่วงความเป็นอยู่ของประสบกนิกรเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นทุกปี
ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ถวายงาน
พร้อมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และได้ตั้งปฏิญาณตนไว้ว่า
จะถวายงานเช่นนี้เพื่อในหลวงราชการที่เก้าต่อไป